คือเท่าที่ผมติดตามสถานการณ์ ที่มีคนออกความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ครับ
มันมีอยู่สามความเห็นหลัก ครับ
อย่างแรกก็คือว่าความเห็นแรกเนี่ยก็คือมองว่า
เรื่องนี้เรื่องการเสนอนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้เป็นญัตตินะครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อถกเถียงที่ทางก้าวไกลเนี่ยเขาใช้ว่าไม่เป็นยติ
แล้วก็เป็นข้อเสนอของ ทางสำนักงานเลขาธิการ สภาผู้แทนราษฎร
ที่เสนอต่อท่านอาจารย์วันนอร์ว่าเรื่องนี้ไม่เป็นยติ
เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อไม่เป็นยติเนี่ยมันก็จะไม่เข้า ข้อ สี่สิบเอ็ด นะครับ
มุมมองที่สอง มุมมองที่สองเนี่ยมองว่าเรื่องนี้เป็นญัตติ
เรื่องนี้เป็นยติแต่ว่าเป็นยติเฉพาะ เป็นยติเฉพาะ
ซึ่งไม่สามารถใช้ข้อ สี่สิบเอ็ด มาบังคับได้
เพราะว่าในรัฐมนูลเนี่ยเขาจะกำหนดยัตติเฉพาะเอาไว้
อย่างเช่น ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะหรือว่าญัตติอื่นๆ
มีการเขียนแตกต่างจากญัตติทั่วไป อันนี้เนี่ยคือสมาคมทนาย
ท่านชี้แนะเอาไว้ว่าเป็นญัตติแต่ว่าเป็นญัตติเฉพาะ
ไม่สามารถใช้ข้อสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดได้ มันต้องไปดูว่าญัตติอะไรอีก
ถูก อ่า อ่า อย่างเมื่อวานนี้คือญัตติเฉพาะ
ยัตติเฉพาะก็คือหมายว่าคำว่ายัตติเฉพาะก็คือว่าการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกเนี่ย
เป็นญัตติเฉพาะนะครับส่วนมุมมองที่สามก็คือมองว่าเรื่องนี้เป็นญัตติทั่วไป
ที่ต้องใช้มาข้อบังคับ สี่สิบเอ็ด มาใช้ อันนี้ก็คือสิ่งที่สวเสนอนะครับ
ก็มีสามมุมมองนี้ มุมมองที่ ว่าเป็นยติทั่วไปเนี่ยก็คือชนะในสภาไปแล้ว
อย่างที่เราเห็นนั่นแหละนะ สามเมื่อวานนี้ที่โหวต
ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็มีปฏิกิริยาของนักกฎหมายหลายคนนะ
รวมทั้งนักรัฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงบางท่านอย่างเช่นอาจารย์ชัยยันชัยพรเนี่ย
ก็มองว่าการลงมติของสามร้อยเก้าสิบสี่เนี่ยเป็นการตีความ
ไม่ได้บอกว่าข้อบังคับเนี่ยขัดรัฐมนูลนะ
แต่เป็นการตีความเป็นการกระทำของสมาชิกรัฐสภา
ที่ตีความให้ข้อบังคับเนี่ยอยู่เหนือรัฐมนูล
แล้วเมื่อตีความแบบนั้นลงมติแบบนั้นแล้วเนี่ย
มันเป็นไปละเมิดสิทธิ์ ของคุณพิธา

ทางสมาคมทนายก็เลยชี้แนะว่า
คุณพิธาไปฟ้องไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้
ว่าการลงคะแนนของ สามร้อยเก้าสิบสี่ คนเนี่ย
มันขัดหรือแย้งกับรัฐมนูลหรือไม่
คุณพิธาเนี่ยนะไปยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการใช่ไหมผู้ตรวจการแผ่นดินก่อน
ถ้าผู้ตรวจการไม่ทำเรื่องให้ก็ไปยื่นต่อสารมนุนโดยตรง
เพื่อให้สารมนุนวินิจฉัยว่าการกระทำของ สามร้อยเก้าสิบสี่ คน
ขัดหรือแย้งกับรัฐมนูลหรือไม่
ทีนี้สมมุติว่าเอาล่ะ คุณพิธาเห็นคำแนะนำแบบนี้
แล้วก็ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญว่า อ่าศาลรัฐธรรมนูญก็รับพิจารณา จะเกิดอะไรขึ้นฮะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ออกมาสองทางนั่นแหละ
คืออาจจะไม่รับเรื่องแล้วก็รับเรื่องเข้ามา
ทีนี้พอรับเรื่องเข้ามาปั๊บเนี่ยมันก็ออกได้สองแนว
ก็คือแนวบอกว่าไม่ขัด อันนี้ก็คือแนวหนึ่งก็คือจบไป
ถ้าบอกว่าไม่ขัด แต่อีกแนวหนึ่งอาจจะบอกว่าขัด
ถ้าแนวบอกว่าขัดเนี่ย ปัญหาจะตามมาหลายอย่างเลยนะ
ในเรื่องส่วนตัวสามเก้าสี่คนเนี่ยก็อาจจะถูกคุณพิธาฟ้องต่อศาลฎีกา
แผนกคดีทุจริต ว่าใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่มิชอบ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ได้นะ
ในทางการเลือก นายกรัฐมนตรีมันก็ทำให้การเลือกนายกรัฐมนตรีถูกตั้งคำถาม

คือ คิดสมมุติถ้ามีการยื่นเนี่ยผลวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญท่านจะออกมาทันทัน
คงไม่ทันอะคงไม่ทันอาจจะมีเลือกเสร็จไปแล้ว
ได้นายกไปแล้ว แล้วผลออกมาตอนหลัง
มันจะวุ่นเนี่ย ใช่ ครับใช่มันอาจจะวุ่นคือ มันอาจจะวุ่นก็ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม
เพราะถือว่าไปตัดสิทธิ์เขาเขาเลยเสนอชื่อซ้ำไม่ได้ ใช่
เขาไปยื่นแล้วก็สารรัฐมนูลบอกว่าโอเคไม่ขัดถ้างั้นก็จบไป
แต่ว่าก็ต้องตอบคำถามพวกอาจารย์กฎหมายกันหลายคน
เพราะผมเห็นหลายคนเนี่ยก็ มีความกังวล ตอนนี้
แต่ว่าในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยคือเมื่อวานเขาลงมติกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย ถ้าที่ประชุมรัฐสภา ให้คุณพิธาได้โหวต

คุณพิธาก็คงจะไม่ผ่านการโหวตให้เป็นนายกหรอก

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง